ภรรยาโดนเหมือนว่าไปอยู่ในเหตุการณ์

แล้วทีนี้เขาแจ้งไปซื้อของ

เสร็จปุ๊บได้ยินเสียงปืนป้องปั้งปั้ง
คือนี่ฝั่งตรงข้ามเลยนะ ตรงข้าม

ภาษาอังกฤษกันหมดอะสักพักทัวร์ เป็นทัวร์จีนทัวร์อะไรไม่รู้
วิ่งเข้ามาคนที่อยู่ข้างนอกถนนนะ
วิ่งเข้ามาอัดข้างในหมดเลย แล้ว อ่าน้องอ่า
แฟนของน้องแจงเขาก็ดึงแจงเข้าไปในห้องรองเสื้อผ้า
แล้วมีคนจีนคนอะไรแบบ สั่นอยู่ข้างๆอะ
แจง กลัวถึงขี้จะแตกอันนี้เรื่องจริง
แต่ว่าผมมาเล่นคอนเสิร์ตอยู่ผมไม่รู้
เออพอลงมาเสร็จปุ๊บ ไออ่า

กล้าบอกเราเดี๋ยวกลัวเราเป็นห่วงเมียไง

เสร็จปั๊บก็เสร็จปุ๊บว่าลงมาเขาถึงบอก
บอกอะไรอย่างเงี้ยก็โทรคุยกันบอกเป็นไงบ้างแต่ว่า
จ้ะเขาบอกเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ พี่แจนแบบกลัวขนาดไหนพี่ตอนที่เขา
จะแตกอะเขาบอกถึงขนาดปิบเลยอะ ปิบเลยเพราะว่า
ก่อการร้ายมันไม่ใช่มันไม่ได้ธรรมดานะ
มันไม่ได้เหมือนที่บ้านเราอย่างที่บ้านเรายังรู้แค่
ยะลาที่นี่ที่นี่ที่นี่ใช่ไหมแต่ที่นั่นคือ
เกิดขึ้นได้หมดแล้วบรรยากาศคือว่า บางที่ที่ไปถ่ายรูป
เขาก็กั้นเอาไว้เพราะว่ากลัวให้เขาว่ากลัวจะมีก่อการร้าย
ทหารทเหินเต็มไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะค่อนข้างบ้านเขาค่อนข้าง sensitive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
เสียขวัญขนาดโอ้ซื้อกระเป๋าไปหลายใบเลยนะ เสียขวัญเสียขวัญจัด
มาหยอกหยอกเล่นหยอกเล่นครับผมก็ก็แต่ ก็นอนไม่หลับอะ
แจนก็นอนไม่หลับวันเดียวนะแต่ว่าไม่ไม่เป็นไร
ไปนี่มันต้องระวังน่ากลัวจริง ใช่ฮะ อืม ไหมคะว่าแบบเข็ดแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากไป อ๋อ
ไปมาสองสามครั้งแล้วนะแต่ว่ามันต้องระวังแต่ว่าไปก็
มันมีทั้งความอยากเที่ยวทั้งความระวังตัวมันต้องอยู่ด้วยกัน
ปึ้มแล้วใครก็ไม่รู้แล้วก็ บิดรถไปเลย
มีด้วยแบบนั้นก็มีที่เขาเล่าให้ฟังนะ
แล้วหลังจากนั้นก็คือไม่ยอมคือยังอยู่ที่ประเทศนั้นก็คือยังไม่กลับใช่ไหมครับ ใช่อ่า

เขาก็จะไปแบบอยู่แต่ว่าใกล้ๆอยู่ใกล้ๆเอานะ
อย่างเงี้ย อะไรฮะ เขาน่าจะน่าจะ งานทีมนี้ก็ไม่ค่อยเต็มที่ไม่ค่อย ความสนุก

เราบอกไม่เป็นมันก็ยังด่าเราอยู่เลยนะว่า
พูดถึงขนาดว่า นี่ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับการที่กูเป็นอะไรเลยเหรอเนี่ย
บอกว่าเอาก็โทรก็เห็นหน้าแล้ว
แล้วก็เห็นหน้าแล้วแล้วก็เออ บอกก็ถามแล้วว่าเป็นอะไรบ้าง
แล้วไม่เห็นเป็นห่วงอะไร
ก็จะให้ทำยังไงจะคือให้จะเข้าใจแล้วผู้หญิงก็เป็นอย่างนั้นอะ
แต่เรารู้ว่าเออเขาไม่เป็นไรเราก็แค่นั้นพอแล้วอะไร

ตึ้มหายเอองั้น จากนี้ไปต้องรอบคอบในการเช็คข่าวเช็ค
เออใช่แต่ไปทุกครั้งก็จะ

แต่แจงเขาจะรู้แหละเพราะแจงเขาเป็นคนเขาฉลาด
เขาทันอะไรอย่างเงี้ยแต่มันแบบนั้นมัน

เลย เออมันเกิดอะไรหรือว่าเป็นช่วงโมงซวยของเขา ใช่

แดงโดน สามสี่อย่างแล้ว

โลสี่แสนกว่าคนเนี่ย มันก็ไม่ มันก็สามารถสร้างงานได้
บางทีคนเขาเอาแจงโทรมาจ้างให้แจงเขารีวิวงานมันก็ได้เงินเข้าบ้านอะ
ได้เงินเข้าบ้านอะไม่งั้นเขาเขาไม่ซีเรียสหรอก
ก็ย้ายรู้สึกมันจะเป็นโดนคนแขกคนอะไรย้าย
ก็จะย้ายไอจีมามามาอยู่ร้านเสื้อผ้า มาอยู่ร้านเสื้อผ้า ครับ
มาอยู่ร้านเสื้อผ้า ไม่ ไม่ให้เกียรติพระเอกเลย ฮะ
อ่าเกลียดเกลียดเกลียดกูได้แต่เบาๆนิดนึงเท่านั้น
ก็หวังว่าเออจะได้คนไปตามตรงนั้นเอาอะไรอย่างเงี้ย โดนโดนแฮ็กอีก
หมื่นกว่ามันยังเอาคิดดูแล้วกัน อะไรอย่างเงี้ยก็ ก็โทรมาบ่นอยู่
มัน มันก็ช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอก ยัง ยัง แต่ยังกู้ไม่ได้ใช่ไหมพี่ หาวิธี
ยังกู้ไม่ได้เลย แต่ทีเนี้ยเราก็มาแก้ปัญหาของเราแล้ว
แกก็บอกว่าให้เปลี่ยนรหัสแล้วก็จำรหัส ทีนี้เขาก็มาเป็นห่วงของเรา
แล้วกลัวว่าเธอระวังนะเพราะว่า ของเรามันก็ค่อนข้างเยอะสำหรับเราอะ
มันค่อนข้างเยอะสำหรับเรามันเป็น มันเป็นสื่องานให้เรามันเป็น
ช่องทางอะไรโปรโมทของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้าง
ยื่นฮักก็ยังกู้ไม่ได้เลย ตัดใจยังพี่เขาว่าเพราะโดนตั้งสองไอจี อืมใช่ขวัญก็ไม่ได้เนี่ยของขวัญอุสามณี
ขวัญก็โดน ขวัญก็ไม่ได้ ใช่ฮะสร้างใหม่ เออตอนนี้ก็คือสร้างใหม่เลย

กลัวนะแต่เขาบอกเขาเขาบอกเขาเสียดายไงมัน มันคือยอดเยอะด้วยแล้วมัน
มันคือของที่เราต้อง มันเหมือนบริษัทเราอะบริษัทหนึ่งอะ
อย่างนั้นเลยอะ เสียรายได้ไปเยอะไหมพี่ต่อเดือนที่จะต้องรับอะไรอย่างเงี้ย สำหรับตัวพี่แจง
มันก็มันก็ไม่ได้ได้อะไรมากมายหรอกนะแต่เขามี
บางทีเขาทำขนมของเขาเขาทำนู่นทำนี่ของเขามันก็เป็น
ช่องทางของเขาที่เขาต้องทำมากินของเขาเอาเงินเข้าบ้านอะไรอย่างนี้
ครับ พาไปเจิมอ่าพูดจริง เจิมเจิมมาเจิมจริงเลยครับ อันนี้พูดจริงหรือเล่น
ปกติก็ทำกันประจำอยู่แล้ว ทำที่บ้าน ไม่รู้เหมือนกัน แต่ ไม่ใช่ปีชงปีอะไรอย่างงี้เขาหรือว่า
ต้องไปถาม ต้องไปถามอืมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมใช่ ครับ ปีชงอะไรอย่างงี้ไหม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วพอแล้วพี่ตาล ขอสามช็อต